คุณผู้ชมครับพ่อแม่ร้องปวีนาช่วยลูกสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปี
ซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพชั้นปีที่สี่
เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
เพราะว่าทางญาติสงสัย
ลักษณะการเสียชีวิตที่ตอนแรกแจ้งมาว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่กลับกลายเป็นว่ามีข้อน่าสงสัยหลายเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นศพใส่กางเกงกลับด้าน
กางเกงในของศพของผู้หญิงคนนี้หายไป
คุณฟังแบบนี้คล้ายกับกรณีของน้องหญิงนะ

เมื่อวานนี้พ่อแม่ก็ไปร้องทุกข์ขอความเป็นธรรม
แจ้งเรื่องให้ทางมูลที่ปวีนาช่วยกันหน่อยนะครับ
ช่วยกันในการที่จะสืบค้นเรื่องนี้
และมันมีภาพจากกล้องวงจรปิดออกมา
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนนะครับ
นี่เป็นภาพขณะที่นางสาววันวิสาสำราน

เดินออกจากสถานบันเทิงบาวแดงในจังหวัดหนองบัวลำพู

ญาติรับแจ้งว่าประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับ

คือทางด้านของนายไพโรธสำรานอายุ สี่สิบสาม ปี
พร้อมด้วยนางสาวหนูกันบุญน้อมอายุสี่สิบแปดปี
พ่อและแม่ของนางสาววันวิสาสำราน
หรือว่าน้องน้ำหวานชาวจังหวัดหนองบัวลำพู
ได้เดินทางมาพบนางปวีนาหงษกุล
ประธานมูลที่ปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับ
โดยบอกว่าลูกสาววัยยี่สิบเอ็ดปี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพชั้นปีที่สี่

หลังชายหนุ่มที่เพื่อนธอมเพิ่งพามารู้จักกันที่สถานบันเทิง
คืนวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
อาสาขับรถไปส่งที่บ้าน

ญาติผู้เสียชีวิตได้รับทราบว่าเกิดอุบัติเหตุ
น้องน้ำหวานเสียชีวิตภายในรถเก๋งที่นั่งมานะครับ
พ่อและแม่ของน้องน้ำหวานเล่าให้ฟังนะครับ
ในคืนวันที่ สิบแปด กรกฎาคม
น้ำหวานได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนที่เป็นธอม

ซึ่งคาดว่าเพิ่งจะรู้จักกันวันแรก

ถึงบ้านบาวแดงเวลาเที่ยงคืน
และหลังจากนั้นก็ออกจากร้าน
ก็เกิดอุบัติเหตุรถชนต้นไม้ครับ

ตอนแรกก็คิดว่าเป็นอุบัติเหตุปกติ
รถชนและทำให้น้ำหวานเสียชีวิต
แต่ที่ไม่ปกตินี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่าทางญาติก็จะทำพิธีในการอาบน้ำให้กับน้องน้ำหวาน
เหมือนอาบน้ำศพเนี่ยนะฮะก็กำลังถอดเสื้อผ้าอาบน้ำให้
สังเกตเห็นกางเกงของน้องน้ำหวานใส่กลับด้าน
ก็ไม่ได้รูดก็เลยสงสัยครับ
และยิ่งสงสัยต่อไปก็คือพอถอดกางเกงออกมาพบว่า
น้องน้ำหวานไม่ได้ใส่กางเกงใน
วันรุ่งขึ้นทางญาติก็เลยไปสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์คนแรก
เห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งเป็นคนที่โทรไปแจ้งหน่วยกู้ภัย
ในช่วงเวลาประมาณตีสองสิบหกนาที
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ทางญาติฟังนะครับ
บอกว่าเห็นรถชนต้นไม้เหมือนเพิ่งจะชนมาใหม่
เพราะไฟหน้ารถยังเปิดอยู่เลยยังติดอยู่เลย
ตัดสินใจเดินเข้าไปดูพบศพน้ำหวาน
แต่ไม่เห็นเห็นคนขับรถอยู่ในรถเลย
หลังจากนั้นนะครับทางญาติก็สอบถามเพื่อนผู้หญิงที่นัดไปเจอกันที่ร้าน
เพื่อนผู้หญิงนั้นบอกว่าตัวเธอเองเป็นคนเดินมาส่งน้ำหวานที่รถเอง
ส่งและน้ำหวานก็นั่งเบาะหลัง
แต่ญาติบอกเนี่ยแต่ทำไมน้ำหวานถึงไปตายเบาะหน้า
ก็เลยเป็นข้อสงสัยมีข้อสงสัยอยู่หกข้อคือหนึ่ง
ทำไมกางเกงน้องน้ำหวานใส่กลับด้าน
กางเกงในน้องน้ำหวานหายไปไหน
ทำไมเพื่อนบอกว่ามาส่งแล้วก็นั่งเบาะหลัง
แต่ทำไมเสียชีวิตที่เบาะหน้าข้างคนขับ
คนขับหายไปไหนทำไมไม่อยู่ในรถขณะเกิดอุบัติเหตุ
สภาพการตายของน้องน้ำหวานดูเหมือนไม่ใช่อุบัติเหตุ
ในเมื่อรถชนขนาดนี้รถชนต้นไม้นะฮะ
แต่น้ำหวานก็ไม่ได้คาดเข็มขัด
แต่ทำไมใบหน้าน้ำหวานไม่มีรอยแผลหรือว่ารอยช้ำหรือว่ารอยกระแทก
หรือว่าคอหักเลยแต่คอหักบอกแบบนี้
แต่คอหักแต่ใบหน้าทำไมไม่มีรอยกระแทกรอยช้ำ
ถ้ารถชนขณะนี้ทำไมศพไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง
ทำไมเหมือนนอนในลักษณะเหมือนหลับไปธรรมดาธรรมดานะครับ
พ่อแม่น้ำหวานก็บอกอีกนะครับว่าทั้งหลายประเด็นที่น่าสงสัยขณะเสียชีวิตเนี่ย
อยู่บนรถเช่นกางเกงยีนขาสั้นผู้ตายนุ่งกลับด้าน
ซิปกลับไปอยู่ด้านหลังแล้วก็ไม่ได้รูดซิปอีก
คือกลับด้านไม่ได้กลับแบบนี้นะคุณไม่ได้ใส่กลับด้านแบบกลับตะเข็บ
ซึ่งเขาก็แปลกใจตั้งแต่ตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาที่ใส่กางเกง
ถ้าเกิดว่าใส่ผิดหน้าหลังคนใส่เองก็ต้องรู้
นี่แปลว่าอะไรมีคนอื่นมาทำให้อีกทีนึง
ครับเรื่องนี้นะฮะพอคุณปวีนาทราบก็ได้โทรศัพท์ประสานไปยัง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
แล้วก็ภูมิกับการสพเมืองหนองบัวลำพู

และในวันนี้ หก สิงหาคมเวลาบ่ายโมงสี่สิบห้า
คุณปวีนาแล้วก็พ่อแม่น้องน้ำหวาน
จะเดินทางไปพบพลตำรวจตรีชนวีชมาบเริก
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพู
แล้วก็ทางด้านภูมิกับสพเมืองหนองบัวลำพูด้วยนะครับ
ขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ญาติตั้งข้อสงสัย

เพราะว่ามันมีเงื่อนงำจริงหกเงื่อนงำที่ทางญาติสงสัยนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของใส่กางเกงกลับด้านหน้าหลัง
แล้วก็กางเกงในก็ไม่พบด้วย